ปราบปรามยาเสพติดจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ภาคตะวันออก
พร้อมกับของกลางยาบ้ากว่า สองแสนเมตร
จากการสืบสวนพบว่าเป็นหนึ่งในเครือข่ายของพันโทยี่เซ
โดยยาบ้ากว่า สองแสนเมตรมูลค่า เจ็ดล้านห้าแสนบาท
พร้อมเงินสดหนึ่งแสนบาทและรถยนต์คือของกลาง
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดยึดได้จากขบวนการค้ายาเสพติด
ของนางจันทยาพรขุนแน่นพร้อมพวกรวม ห้า คน
ขณะกำลังนำยาเสพติดมาส่งมอบให้สายลับ
บริเวณถนนมอเตอร์เวย์ในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
โดยพฤติกรรมของขบวนการนี้จะไปรับยาเสพติด
จากพื้นที่ภาคเหนือในราคาเม็ดละ สองร้อย บาท
และนำมากระจายต่อให้กลุ่มแรงงานประมง

โดยมีบางส่วนส่งต่อไปยังพื้นที่ภาคใต้

โดยการตรวจสอบตาประทับบนเม็ดยาบ้า
พบว่ารับมาจากเครือข่ายยาเสพติดของพันโทยี่เส
ตำรวจนครบานจับกลุ่มเครือข่ายจำหน่ายกัญญากัญชาย่านพระรามเก้า
ซึ่งเป็นเครือข่ายใหม่พร้อมกับของกลางเกือบเก้าร้อยกิโลกรัม
พร้อมเตรียมขอหมายสารอนุมัติหมายจับ
หัวหน้าขบวนการหลังสืบทราบว่าผู้ต้องหา
จะนำกัญชามาส่งให้กับลูกค้า
โดยผู้ต้องหารับสารภาพนะครับว่า
ทำหน้าที่รับจ้างขนกัญชาและนำมาเก็บไว้ที่ห้องพัก

เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันจำหน่ายกัญชาโดยผิดกฎหมาย
และมียาเสพติดในให้โทษประเภท๕
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยความคืบหน้าคดีนายอภิชาติแสงกัน
อายุ ยี่สิบหก ปีที่ขับรถเก๋งพุ่งชนจักรยาน สอง คัน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
ว่าขณะนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายอภิชาติไว้ได้แล้ว
หลังตำรวจชุดสืบสวนสืบทราบว่านายอภิชาติผู้ต้องหา
หลบหนีไปอาศัยอยู่กับญาติที่จังหวัดชุมพร
จึงประสานไปยังตำรวจภูทรชุมพรให้เข้าจับกลุ่ม
เมืองต้นนายอภิชาติรับสารภาพ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการเตรียมตัวนำตัวส่งมาดำเนินคดี